คุณผู้ชมคะเรื่องนี้มีอีกแล้วนะคะปัญหาคลาสสิก

คือเพื่อนบ้านบอกว่าทนมาสิบสองปี

นมาสิบสองปีข้างบ้านเปิดเพลงเสียงดังพอไปเตือน
กลับถูกด่าถูกตะคอกใส่ด้วยนะคะ
ค่ะ อะไรเนี่ยอะไรมากมาย อะไรเยอะแยะมากมาย เออ อะไรเยอะแยะ อะไร

พี่บอกว่าแค่ขอเบาๆ
รู้เวลา สี่ทุ่มเขาก็รู้เวลา

ค่ะตะโกนแบบโห

หลอดเสียงนี่มันจะเป็นยังไงในตอนนี้เนี่ย
แล้วคงไม่ได้ตะคอกใส่ตะโกนใส่แค่ครั้งเดียว
มีให้ดูอีกสองคลิปนะคะคือผู้หญิงที่เขาถ่ายเอาไว้เนี่ยเขาบอกว่าบ้านตรงกันข้ามเปิดเพลงเสียงดัง
ตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วเธอก็ออกไปเตือน
ส่วนอีกคลิปหนึ่งเป็นช่วงค่ำคือกลางวันก็เปิดเพลงดังตอนค่ำก็เปิดเพลงดัง
เดี๋ยวลองไปดูค่ะ คะ คะ เออยากจะรบกวนให้ช่วยเบาเพลงนิดนึงได้ไหมคะ ทำไมอะ มันดังเข้าไปในบ้าน
สวดมนต์ไม่ได้เลย ปิดกระจกเลย ปิดกระจกไม่ได้หรอกพี่ขนาดปิดกระจกยังดังเลย
นี่ค่ะคุณผู้ชมสองคลิปนี้นะ คะคลิปแรกคือตอน กลางวันคือช่วง เช้า คะ เออยากจะรบกวนให้พี่ ช่วย
ช่วงเช้าก็มีการเปิดเพลงตอนหัวค่ำก็เปิดเพลง
และคุณผู้ชมคิดว่าเสียงดังไหมคะตามที่เราให้คุณผู้ชมได้ดูไปได้ฟังไป

มันนำมาซึ่งคลิปแรกที่ผู้หญิงเดินไปเตือนแล้วโดนตะคอกใส่เพราะมันดังแบบนี้เธอบอกเธอทนมาสิบ

เพื่อนของผู้หญิงเจ้าของบ้านที่เอาคลิปมาโพสต์เฟซบุ๊กอะนะคะเขาบอกว่า บางครั้งเนี่ยเรื่องบางเรื่องกฎหมายคุ้มครองไม่ได้เข้าไม่ถึง
ต้องรอให้เกิดอะไรที่มันร้ายแรงไปกว่านี้น่าเศร้าใจเรื่องที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นกับญาติผู้หญิงของเราเอง
เป็นลูกพี่ลูกน้องเขาอยู่บ้านคนเดียวที่ชนบุรีเพื่อนบ้านแย่มากเปิดเพลงเสียงดังไม่ได้ดังธรรมดานะคะดังมาก
พอไปเตือนก็ไม่พอใจตะโกนด่าบ้างแหละแกล้งเปิดเพลงให้ดังกว่าเดิมบ้างล่ะเราก็ได้แต่แนะนำว่าก็แจ้งความสิ
พอตำรวจมาเขาก็ปิดเพลงเขาก็ลดเสียงพอตำรวจกลับไปอ้าวมันก็ดังเหมือนเดิม
ล่าสุดเมื่อคืนเดินไปบอกเขาถึงหน้าบ้าน มันเกินไป นี่นะคะคลิปที่ลงเป็นคลิปที่อัดไว้เพื่อให้รู้ว่าเพลงมันดังขนาดไหนค่ะ ครับ
ขนาดอยู่ในบ้านตัวเองนะคะบางคลิปเนี่ยมายืนด่าถึงรั้วหลังบ้าน ทนไม่ไหวจริงๆนะคะก็เลยโพสต์เรื่องนี้ค่ะ
แล้วเพื่อนบ้านมาตะคอกใส่แล้วก็กร่างใส่ด้วยทั้งๆที่เปิดเพลงเสียงดัง ทีมข่าวเลยไปตรวจสอบนะคะ
เหตุการณ์ทั้งสามคลิปที่เราให้คุณผู้ชมดูไปนะคะ เกิดขึ้นที่หน้าบ้านเลขที่ ห้าสิบเก้าทับสิบสาม หมู่ สิบสอง ตำบลนาป่า อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
ผู้หญิงที่ถูกตะคอกใส่ในคลิปคลิปแรกนะคะเธอคนนี้ค่ะนางสาวทารีรัฐผาสุกอายุสี่สิบสองปี
เธอบอกว่ามันเริ่มมาจากเพื่อนบ้านเปิดเพลงเสียงดัง เธอทนไม่ไหวจริงๆเลยไปบอกว่าเบาหน่อยได้ไหมสุดท้ายเรื่องราวมันก็เกิดขึ้นตามคลิปภาพอะค่ะ
ทนมาสิบสองปีไม่ไหวแล้วถ้าเราจะทนอย่างนี้ไม่งั้นเราต้องขายบ้านตรงนี้ไปก็เลยตัดสินใจ
ปิดกระจกสิบสองปีคนเดิมๆย้ายกันออกไปหมดแล้วอะไรเงี้ย

ท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะเหลือเกินฮะ

บางท่านบอกว่าอย่าว่าแต่สิบสองปีเลยคุณเขียนมาสอนสิบสอง
วันนี้จะทนไหวไหมเนี่ยเปิดขนาดนี้เนี่ย
นี่ค่ะคุณพี่ผู้หญิงท่านนี้บอกทนมาสิบสองปีค่ะ
แล้วคุณผู้ชมว่าเสียงเพลงมันดังจริงไหม
เพราะว่าฝ่ายที่เขาเปิดเพลงเขาบอกยังไงรู้ไหม
บอกกับทีมข่าวของเราว่าไม่ดัง

ผู้ชายในภาพจากกล้องวงจรปิด

ใช่นายกิรติพรมราชอายุสี่สิบ
วันนี้เนี่ยยกลำโพงบลูทูธที่ใช้เปิดเพลงมาให้ดู

ลำโพงนี้ คนที่ตะโกนตะคอกใส่นี่แหละ

เขาบอกว่าก็เนี่ยพี่ลำโพงนี้มันจะดังอะไร
เปิดเปิดทุกวันจริงแต่มันไม่ดัง

ขนาดเสียงอาบน้ำเขาอะก็ยัง

มันไม่ได้ดังมากจริงจริง นี่ค่ะก็ต้องฟังความรอบด้าน
คุณพี่เขาเลยบอกเนี่ยลำโพงเนี้ยลองฟังดูไหมล่ะ อ่าไหนไหนลองฟังบลูทูธพี่เขาหน่อยสิ

คุณเขียนมาสอน ก็ไม่รู้ก็ทีมข่าวของเราอยู่ใกล้ลำโพงหรือเปล่า อ่าก็ก็อาจจะเป็นไปได้แต่อ่า
สมมุตินะถ้าไม่นับเพื่อนบ้านนะ ถ้าเรานั่งในบ้านของเราเนี่ย
เราเป็นคุณพี่เนี่ยคุณพี่กีรติใช่ไหม คือเราฟังขนาดนี้มันแม่มัน
บางทีดังไปมันก็ไม่เพราะนะพี่พี่กิรติ หรือว่าคุณพี่เขาฟังเพลงดังจนชิน
ก็เลยเวลาพูดก็ต้องพูดเสียงดังเลยตะโกนเลยตะโกนออกมาเสียงดังด้วย
เออก็อาจจะเป็นไปได้ เอางี้คุณผู้ชมฟังความรอบด้าน
ถามเพื่อนบ้านคนอื่นไหม ว่าคุณพี่กีรติเนี่ยเปิดเพลงดังจริงหรือเปล่านะคะ เออ
ลองฟังดูว่าเพื่อนบ้านคนอื่นเขาว่ายังไง ใช่ค่ะ คนเขาก็รู้กันหมด ขนาดแค่เสียงไก่ขันเขาก็ยังไปติดประกาศ เป็นยังไงครับ ผมก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จริงว่าเขาเปิดดังยังไงใช่ไหมครับ
ก็นี่ค่ะเพื่อนบ้านบางคนก็บอกว่าก็ไม่ได้ดังขนาดนั้น
อะไรแบบนี้แหละก็

ก็คงจะไม่ค่อยอยากยุ่งหรอกใช่ไหมอ่ามันก็แหม

เดี๋ยวเราตามให้ต่อว่าจะยังไงจะคุยกันได้ไหม
ว่าเออเบาหน่อยได้ไหมหรือยังไง
คือพี่เขาก็บอกเขาไม่ดังไงใช่ไหมแต่อีกฝั่งหนึ่งดังอะไรอย่างเงี้ย